คุณผู้ชมช่วงนี้มีคลิปเรื่องเกี่ยวกับอุบัติเหตุมาเตือนกันนะคะ
พิเศษเพราะว่าเขาชอบพูดกันว่าเป็นเนื้อหุ้มเหล็กอะค่ะ
คือตัวเรามันอยู่ข้างนอกแล้วมันไม่มีอะไรป้องกันเพราะฉะนั้น
โอกาสที่จะบาดเจ็บถึงขั้นชีวิตก็มีเยอะ

เนี่ยคุณผู้ชมคือตรงนี้เนี่ยมันเป็นสี่แยกนะคะ
แล้วก็มีรถคันหนึ่งเขาก็วิ่งมาตามทางเขาเนี่ย

คือเขาก็วิ่งมาตามทางตรงของเขาฝั่งทางนู้นน่ะนะคะ
แล้วปรากฏว่ามีรถมอเตอร์ไซคันหนึ่งค่ะ
วิ่งตรงตัดสี่แยกมาด้วยความเร็วก็เบรกกันไม่ทัน

ทั้งคนขับขี่แล้วก็รถจักรยานยนต์เนี่ย
กระเด็นไปกระแทกพื้นเลยค่ะ
โดยเฉพาะคนที่ขี่มอเตอร์ไซค์เนี่ย

ส่วนคนขับรถเก๋งพอเกิดเหตุปุ๊บเนี่ย
เขาก็รีบลงมาสำรวจดูความเสียหายรถตัวเอง
แล้วก็ขับรถหลบเข้าข้างทาง

คือเหมือนกับว่าพอเอารถเข้าข้างทางปุ๊บ

ก็คือชนแรงเหมือนกันกันชนหน้าหลุดเลย

ชาวเน็ตก็ไม่วายเข้ามาแสดงความคิดเห็นแล้ว
เขาก็บอกว่าโอ้โหคนขับรถเก๋ง

ยังถอยอยู่พยายามหลบเข้าข้างทางก่อน

ไม่ใช่บาดเจ็บสิเสียหายตรงไหนบ้าง ครับ

คือรถกระบะเนี่ย

ต้องบอกว่าเลี้ยวกลับรถกระทันหัน
ก็ไปตัดหน้ารถจักรยานยนต์ที่วิ่งมาด้วยความเร็ว

งอะก็ลอยเลยอะค่ะเนี่ยคือมันชนแรงแล้วเขาวิ่งมาเร็วมาก
มากันสองคนนะคนขี่คนหนึ่งคนซ้อนคนหนึ่ง
ดูขานี่แบบชี้อยู่เลยฮะ

ส่วนคนท้ายที่เห็นอยู่หน้ากระโปรงรถนั่นแหละค่ะ

คนซ้อนติดอยู่ข้างบนนะคน ซ้อนติดอยู่หน้ากระโปรงรถกระบะค่ะ

เหตุการณ์เกิดขึ้นหน้าห้างบิ๊กซีนะคะ

พอคลิปนี้ถูกเผยแพร่ออกไปชาวเน็ตมาอีกแล้วจ้า

ที่สามด้วยไหมว่ามีรถมาหรือเปล่า

ถึงแม้เลนขวาหยุดก็ตามนะ
จริงปกติแล้วถ้าตีวงได้แคบกว่านี้หน่อยก็ควรทำนะคะ
คือก็ต้องดูทุกเลนด้วยเวลาเราจะกลับรถนะคะ
ชาวเน็ตเขาก็เลยบอกว่าเนี่ยรถกระบะเองก็ประมาทนะ
แต่ลักษณะเหมือนจะเลี้ยวขวาแล้วตัดตรงเข้าไปไม่ได้กลับรถเลยนะ

ตรงบริเวณจุดกลับรถที่มีซอยอยู่ตรงกันเนี่ย
เลี้ยวเพื่อจะเข้าซอยแล้วก็ชนกับมอเตอร์ไซค์แบบนี้ทุกทีเลย